ในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพหนังสือจากอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ
บอกว่าในอำเภอเขียนถึงสถานีตำรวจในพื้นที่
ขอให้ตำรวจเข้ามาช่วยดูแลหน่อยในพื้นที่เกิดสัตว์เลี้ยงตายเป็นจำนวนมาก
แล้วก็มีคนเจ็บคนป่วยโดยไม่รู้สาเหตุอยากให้ตำรวจเข้ามาดู
แล้วมันเกี่ยวพันถึงเรื่องของมีผีปอบในพื้นที่หรือเปล่า
ทีนี้โลกโซเชียลเขาบอกว่าขอกำลังของเจ้าหน้าที่ไปปราบปอบ
กลายเป็นหน่วยปราบปอบหรือเปล่าเอ๊ะแล้วก็ตำรวจนี่เขามีหน่วยนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะครับ ระบุไว้ในหน้าที่เลยเหรอ?
ใช่ฮะซึ่งหนังสือฉบับนี้นะครับด้วยใจความย่อบอกว่า
ด้วยอำเภอปฐุมราชวงศาได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านนะครับ
ว่าในระยะนี้เวลา สาม ปีที่ผ่านมาได้เกิดเหตุสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านตายโดยไม่ทราบสาเหตุ
โดยเฉพาะภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีโคตั้งคันแล้วก็คลอดลูกตายไปแล้ว สี่ ตัว
ประกอบกับมีชาวบ้านเจ็บป่วยและเสียชีวิตตลอดจนครูที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
บ้านภูดานกอยเจ็บป่วยพร้อมกันจำนวนถึงสี่คน
จึงเกิดความเชื่อว่าเป็นการกระทำของผีปอบในหมู่บ้าน
เพื่อให้ทราบข้อเท็จจริงดังกล่าวและป้องกันรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่
ตลอดจนเพื่อเป็นการทำนุบำรุงขวัญราษดรไม่ให้แตกตื่นมีกำลังใจ
ในการดำรงชีพจึงขอให้สถานีตำรวจภูทรปฐุม
ราชวงศาจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจประจำตำบล
ตรวจตรารักษาความปลอดภัยให้กับราศดรหน่อย
จดหมายนี้ออกมาก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวโลกโซเชียลบอก
โอ้โหเดี๋ยวนี้ตำรวจมีหน่วยปราบปอบไงนะครับ
เรื่องนี้เราก็ไปสอบถามข้อเท็จจริง
จากทางด้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านภูดานกอย
ผู้ใหญ่บุญมากศรีราฤทธิ์นะครับ

คนที่ชาวบ้านลือกันหนาหูว่าเป็นผีปอบ
ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้
จากนั้นสัตว์เลี้ยงจำนวนมากก็เริ่มล้มตาย
ทำให้ชาวบ้านพากันสงสัย
ว่าอาจจะเกิดจากผีปอบที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่
ได้ปรึกษากับผู้เท่าผู้แก่

ซึ่งเห็นตรงกันว่าจะแก้ปัญหา
โดยการประกอบพิธีทางพรามและพุทธ

จึงเป็นภาพที่เกิดขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม
พิธีมีคณะสงฆ์มีพระสงฆ์ขับไล่ผีปอบ
และเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่เขาบอกว่า
เชื่อว่ามีผีปอบจริงในพื้นที่
ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านกันหน่อยฮะ
ทีนี้เมื่อมันมีความเชื่อแล้วมันก็บ่สบายใจ หลายๆอย่าง
ผู้เฒ่าผู้แก่ก่อนบ่ให้ประชุมชาวบ้านเอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่มาปรึกษาหรือเออเป็นในลักษณะนี้
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ประสบการณ์หลาย เพิ่นก็เคยเป็นผู้เฒ่ามาเพิ่นเคยเห็นลักษณะนี้นะ ก็เลยว่าเอาจังซี่ถ้าเมื่อเฮามี ครับ ครับ
ได้สิรู้จักว่านี่ชาวบ้านหมดเลยบ่มีผู้ใด
กระทบกระเทือนจิตใจของลูกหลานผู้ที่เฮาคาดว่า ครับ

ก่อนหน้านี้วัวควายหมูเป็ดไก่ล้มตายจำนวนมาก
แล้วคนที่มีประวัติที่ชาวบ้านล่ำลือหนาหูว่าเป็นปอบ
ไม่มีที่ไปก็ย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่
แต่ว่าการทำพิธีครั้งนี้นะ
เขาไม่ระบุเจาะจงว่าต้องไปทำพิธีที่บ้านไหน

ผู้ใหญ่บ้านบอกกับลูกบ้านบอกอย่างนี้
ไม่ให้ลูกบ้านชี้ว่าบ้านหลังไหนเป็นบ้านของปอบ
ถือว่ามีความชั่วร้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านก็พอ

จะได้ไม่กระทบต่อคนที่อาจจะถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบหรือว่าลูกหลานของเขา
ดังนั้นพอมีพระเข้ามาพอเชิญพระอาจารย์เข้ามาทำพิธีเนี่ย

ดึกดื่นไม่ยอมหยุดเลยนะครับ
ตอนนี้เงียบไปแล้วชาวบ้านรู้สึกสบายใจขึ้น

เมื่อก่อนครูไม่กล้านอนที่โรงเรียนเลยนะ
เพราะเวลานอนมักจะเจอกับเรื่องราวแปลกประหลาด
ขึ้นทุกคืนทุกคืนนะครับ

เรื่องมันเริ่มแบบเงียบไปหมาไม่หอ
และครูก็กล้ากลับไปนอนที่โรงเรียนนะครับ
แล้วก็ครูที่ก่อนหน้านี้เคยมีเหมือนอาการปอบเข้า

ด้านของนายจักรีทองเจริญนายอำเภอปฐุมราชวงศา
ชี้แจงถึงเรื่องของจดหมายเรื่องของหนังสือนี้คุณอยากรู้ไหม
ว่าในอำเภอชี้แจงว่าอย่างไร นะฮะชี้แจงออกมาบอกว่า

เพื่อขอความร่วมมือไปยังตำรวจ
ส่งเจ้าหน้าที่มาสอดส่องดูแลประชาชน
ตลอดจนเพื่อไม่ให้ชาวบ้านขวัญเสียตื่นตระหนก
ไม่ได้สั่งให้ตำรวจมาช่วยจับผีปอบ
ตามที่กระแสข่าวว่าแต่อย่างใดนะฮะ
และตอนนี้ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ
ผู้ว่าสิริรัตน์ชุมอุปการณ์นะครับ
ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
ตรวจสอบข้อเท็จจริงในแง่วิทยาศาสตร์ด้วย
กรณีที่สัตว์เลี้ยงล้มตายจำนวนมาก
แล้วก็มีคนเจ็บคนป่วยในพื้นที่

ให้รับข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติอย่าวิตกกังวล
เพราะทางจังหวัดนั้นได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบแล้ว
ซึ่งก็คาดว่าจะทราบผลในเร็วนี้นะครับ